บอลชายเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็มีแฟนบอลไปต้อนรับหนึ่งคนนะครับ
เป็นการให้กำลังใจแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยโอ้โห
ไปกันทัพใหญ่พอสมควรเพราะว่าต้องการไปสอบถามนะครับประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลมีเดีย
ที่มีการโพสต์ข้อความตอบกลับนะครับแฟนบอลที่มีการตำหนิติเตียนการเล่นของนักเตะครับ
คนเดียวจริงๆครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ให้กำลังใจ นักเตะทีมชาติไทย
ผมว่าจริงแล้วนะครับในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้เนี่ยก็ อย่างน้อยครับไม่ต้องมาแสดงตัวก็ได้นะครับ
แต่อย่าไปโพสต์ตำหนิตีเตียนนักเตะมากนะเพราะว่าทุกคนก็ยังไม่สามารถ ก้าวข้ามความกดดันได้เท่ากับนักเตะอาชีพหลายต่อหลายคนนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับการเดินทางกลับมาทุกคนนะครับก็ยกมือไหว้นะครับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลบางส่วน
ที่อาจจะผ่านไปผ่านมาอยู่ที่สนามบินอยู่แล้วด้วยเช่นกัน
สีหน้าบางคนแน่นอนครับยังมีความผิดหวังอยู่แต่ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ
มีการสอบถามไปที่ทางโค้ชโย่งนะครับวรวุฒิศรีม
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกว่าเตรียมจะพูดคุยกับสมาคมถึงอนาคตหลังจากนี้
ว่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกันยายนก็ยอมรับนะครับว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต
นักเตะทีมชาติไทยยังสามารถสู้กับชาติอื่นได้นะครับโปรแกรมสำคัญในช่วงปีหน้าเดือนมีนาคมนะครับ
แฟนบอลที่ไปต้อนรับเนี่ยต้องให้เครดิตหน่อยนะครับเขาก็คือพี่เอ๋นะครับคุณชัยรัตน์กลุ่มใหม่นะครับที่ไปชูป้ายเนี่ยครับ
ผมมองว่าคือโค้ชทุกคนมันก็ต้องตกอยู่ในสภาวะแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าการทำทีมชาตินี่คือมันอาจจะเป็นภาพรวมใหญ่หน่อย แต่ว่าสิ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยผมว่ามันมองถึงการพัฒนามากกว่า
มันมันไม่ได้มองว่าแค่แค่ความสะใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดดูเรียบเรียงดูเนี่ย
แต่ว่าในบางประการถ้ามันไปแล้วมันไม่สามารถใช้ได้
ใช่ไหมเพราะเจตนาผมคือใช้ชุดนี้อยู่แล้ว
นะครับแต่ว่าแค่แค่เราแค่แค่แสดงให้เห็นตอนอุ่นเครื่องนั้นเอง

ขณะที่ชัยวัฒน์บูราณครับ
หนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีนะครับ
ในทวนาเมนต์นี้ก็ออกไป พูดกับสื่อมวลชนเหมือนกัน
ระบายความในใจหลังจากโดนกระแสโซเชียลมีเดียวิพากษ์วิจารณ์
คือทุกคนก็โดนหนักเหมือนกันนะครับ
แต่ละคนแล้วแต่ว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากัน
ชัยวัดก็บอกว่าโพสต์เป็นตัวแทนนักเตะทุกคนในทีม
ก็รู้สึกน้อยใจนะครับที่โดนตัดสินตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งขัน
ตัวเขาเองก็โดนมากมายเหมือนกันนะครับ

แล้วก็อยากให้แฟนบอลเข้าใจความรู้สึกของนักเตะทุกคนที่ทำหน้าที่ในสนามด้วยครับ
ส่วนเรื่องโพสต์คือมันเป็นความรู้สึกของผมเอง
ผมผมตัดสินใจนานมากในการที่จะกดโพสต์ลงไป
คือผมรู้ว่าถ้าผมโพสต์ออกไปแล้วมันต้องโดนอะไรกลับมาบ้าง
แต่ถ้าเขาเลือกที่จะมาด่าผมก็อยากให้เขาอ่าน
ให้เขารู้สึกว่าพวกเรารู้สึกยังไงบ้าง

ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากที่จะไป

โดนว่าบางแชทแค่เห็นรอยสัก
มึงไปทำไมวะทีมชาติมึงติดยา
ผมก็ไม่เข้าใจว่าแค่รอยสักผมทำไมต้องด่าผมว่าติดยา
มันเป็นความในใจของผมครับที่ผมโพสต์
ส่วนเรื่องด่าตระกูลผมจะไม่พูดถึงแชท
ผมจะไม่เอาแชทออกมาให้ใครดู คือแค่ผมมีรอยสักก็อย่าหาว่าผมไม่ดี ก็บางช่วงบางตอนนะครับที่เราตัดมาให้ได้ชมกันจริงๆก็
เกินไปเหมือนกันนะครับเกินกว่านักเตะจะรับได้นะครับก็เบาๆกันหน่อยนะครับถือว่าโพสต์แบบสร้างสรรค์แล้วกันนะครับจะได้สามารถเดินทางกันไปต่อได้เพราะสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ต้องก้าวขึ้นไปเป็นชุดใหญ่หลายต่อหลายคนเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งคนก็คือนพพลพลคำที่มีการ
ตอบโต้นะแฟนบอลบนโซเชียลมีเดียเหมือนกันด้วยถ้อยคำว่าทักมานะครับเหมือนกับว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ทักมาคุยกันได้ก็กลายเป็นประโยคยอดฮิตใน Twitter
ก็ออกมายอมรับครับขอโทษนะครับในสิ่งที่ทำไป
แล้วก็บอกว่านี่จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญนะครับก่อนจะก้าวสู่อนาคตต่อไปครับ
ส่วนทีมชาติไทยนะครับเน้นย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับชุด
นี้ครับ ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับต้องไปต่อครับ
จะจับสลากในเดือนธันวาคมนี้แล้วรายการนี้จะคัดตัวแทนสามทีมจากทวีปเอเชีย
รวมเจ้าภาพนะครับไปแข่งขันโอลิปิกเกมส์ในปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ